มีทั้งทารกแรกเกิดนะครับ
ที่เกิดจากคุณแม่นะครับที่ตั้งครรภ์

ในนี้เนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ กว่ารายที่เสียชีวิต
เด็กเนี่ยมีโอกาสที่จะป้องกันตัวเองได้น้อยกว่าผู้ใหญ่นะครับ
เนื่องจากอาจจะมีภาวะที่มีความซุกซนนะครับ
แล้วก็อาจจะไม่ได้ป้องกันได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับผู้ใหญ่
วันนี้นะครับทางกรมการแพทย์นะครับ
ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับ

เรื่องของแนวทางการรักษาเด็กที่ติดเชื้อนะครับ

รวมไปถึงเรื่องของการป้องกันการใช้วัคซีนในเด็กนะครับ

ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ หลังคลอดทันที

คือหญิงตั้งครรภ์กับหญิงที่ไม่ตั้งครรภ์เนี่ย
ปัญหาก็คือว่าโอกาสที่เขาจะเป็นโรคความดัน
หรือคลอดเด็กที่ก่อนกำหนด ก็สูงกว่า
เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำให้ฉีดวัคซีน
ในหญิงตั้งครรภ์ทุกราย

แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของวัคซีนเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยง

แต่ตอนนี้เนี่ยกระทรวงก็มีนโยบายที่จะเริ่มให้
กับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปค่ะ
ส่วนในกรณีของเด็กทารกแรกเกิด
เราก็จะเน้นการให้วัคซีนในหญิงตั้งครรภ์ค่ะ

ถ้าแม่ไม่ติดเชื้อโอกาสที่จะแพร่เชื้อไปยังลูกก็จะน้อยลงค่ะ
สิ่งที่เราต้องสังเกตอาการคือ
ต้องดูว่าลูกกินนมได้ดีไหม

ถ้าดูทุกอย่างเหมือนปกติ

แต่ว่าต้องพาลูกมา test อยู่ดี

เพราะว่าไม่มีใครจะดูแลลูกดีเท่าแม่ดูแล
ปัจจุบันสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
ก็จัดบริการให้กับผู้ป่วยแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ
ส่วนแรกก็คือการจัดบริการให้ตามปกติ
ก็เริ่มตั้งแต่การขยายศักยภาพ
ผู้ป่วยที่ได้รับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล

ดูว่าจะให้การดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้อย่างไร

ที่เราจะพยายามรับเข้ามารักษาในโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการจัดบริการเชิงรุก
เราประสานงานกับทางภาคประชาสังคมนะคะ
ในกรณีที่ผู้ป่วยอาจจะไม่เข้าถึงเทคโนโลยี
เช่นการใช้ ไลน์ หรือว่าการใช้โทรศัพท์
บางครั้งก็จะมีทีมงานที่เข้าไปยังพื้นที่หน้างาน
แล้วประสานแจ้งเรามาว่าเราจะประสานส่งต่อได้อย่างไร
ในกรณีที่เป็นเด็กและตอนนั้นเตียงของสถาบันว่าง

แต่ถ้าหากว่าไม่ว่างเราก็จะประสานไปยังโรงพยาบาลในเขตพื้นที่
รับผิดชอบ เพื่อที่จะส่งต่อผู้ป่วยให้เร็วที่สุดนะคะ
ถ้าในกรณีที่แม่ติดเชื้อโควิดแล้ว
แล้วก็ลูกไม่ได้ติดนะคะ
แม่กับลูกเนี่ยอยู่ด้วยกันได้
อันนี้ก็คือในกรณีที่แม่ไม่มีอาการนะคะ
แต่ว่าถ้าแม่มีอาการเนี่ยเราก็ต้องให้แยกเพื่อที่จะดูแลคุณแม่นะคะ
เราให้กินนมแม่จากเต้าได้เลยนะคะ
ไม่ได้ห้ามไม่ได้เป็นข้อห้ามเลย
สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าก่อนที่เราจะให้ลูกดูดนม
เราก็ล้างมือเราต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
แล้วก็ล้างเต้าด้วยสบู่นะคะ
เหมือนกันเราจะเช็ดผ้าอ้อมเราจะทำอะไรกับลูกก็ตาม
เราต้องใส่หน้ากากอนามัยเสร็จล้างมือ
จากประสบการณ์ของเราที่ได้ดูแลเด็กเหล่านี้นะคะ
พบว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเด็กอายุเกินหนึ่งปีอาการจะไม่รุนแรง
ในระยะแรกเราสามารถให้การประคับประคองได้นะคะ
โดยการให้ยาตามอาการและให้เด็กพักผ่อนเยอะๆนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าผ่านช่วง เจ็ด วันไปแล้ว อาการไม่มีอะไร

ไม่จำเป็นต้องได้รับยาต้านไวรัสนะคะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็กังวลว่า

เด็กส่วนใหญ่แล้วไม่จำเป็นต้องมาเอ็กซเรย์ถ้าอาการน้อยนะคะ

ก็อาจจะปะปนกับเด็กที่มีอาการปอดอักเสบ
ก็ทำให้เด็กเสี่ยงที่จะรับเชื้อเพิ่ม
ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่
ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยนะครับ
ทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะครับ
แล้วก็ประชาชนที่ยังไม่ติดเชื้อนะครับ
ให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้นะครับ

ต้องขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์นะครับ

ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับ
ไปถึงพนักงานเวรเปลนะครับ
ไปถึงหน่วยจิตอาสาต่างๆนะครับ
มูลนิธิต่างๆที่ได้ร่วมมือกัน
ในการที่จะร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้นะครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ
ทางกรมการแพทย์ก็ขอให้คำมั่นนะครับ
ว่าเราจะทำอย่างเต็มที่นะครับ
เราจะทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต